มีชายวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับกลับจากการเล่นน้ำสงครานที่ถนนเข้าสารกำลังเดินข้ามสะพานลอยเพื่อจะกลับบ้าน
แต่ว่ากลับถูกไฟดูดบนสะพานลอยหมดสติไปนานกว่าห้านาทีนะครับ
ก่อนจะมีคนมาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ผู้ที่ต้องรับผิดชอบจะเป็นใครนั้นติดตามจากรายงานครับ เกิดเหตุวัยรุ่นชายรายหนึ่งนอนหม
สติอยู่กลางสะพานลอยย่านถนนสุขสวัสดิ์ช่วงสามทุ่มของวันที่ สิบห้า เมษายน
โดยขณะเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าปฐมพยาบาลจนชายรายนี้รู้สึกตัว
และเจ้าหน้าที่ได้ถามไทยอาการเบื้องต้น
หนุ่มรายนี้ได้บอกว่าถูกไฟดูดจนสลบนานกว่าห้านาที
โชคดีที่เหตุการณ์นี้นายชัยนัทจันสุโยได้มีเพื่อนเดินมาด้วย
จึงทำให้เพื่อนที่ไม่ได้ถูกไฟดูดรีบไปตามคนมาช่วยเหลือ
เพราะไม่เช่นนั้นนายชัยนัทอาจจะได้รับอันตรายมากกว่านี้
ชยนัทเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าก่อนเกิดเหตุได้ไปเล่นน้ำสงกรานที่ถนนเข้าสาร
ก่อนที่จะนั่งรถเมย์กลับมาลงที่ซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบสาม
เพื่อข้ามสะพานลอยไปเอารถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้ภายในปั๊มน้ำมันที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ระหว่างที่เดินมาถึงกลางสะพานลอยจู่รู้สึกเหมือนมีไฟรั่ว
ก่อนที่จะโดนไฟดูดเข้าที่บริเวณขา
จากนั้นชัยนัทก็ล้มทั้งยืนและจำเหตุการณ์อะไรต่อจากนั้นไม่ได้อีกเลย
กระทั่งห้านาทีต่อมารู้สึกตัวเพราะเพื่อนที่มาด้วยได้ไปตามคนมาช่วย
และทุกคนพยายามช่วยกันปลุกให้ตื่น
ตอนนั้นร่างกายชายนัทมีอาการชาไปทั้งตัวลิ้นแข็งพูดไม่ได้
ไปเล่นน้ำสงการกับเพื่อนแล้วก็นั่งรถเมย์มาลงป้าย
แล้วข้ามสะพานลอยไปเอามอไซค์ที่ปั๊ม
พอเดินมาถึงกลางสะพานแล้วเหมือนไฟมันมีรั่วออกมาพี่
ไม่ทันถึงหละเลยมันก็ตื๊ดขึ้นจากนี้มาเลย เราได้จับ

หรือเอามือจับตามเสาไฟบนสะพานลอย

มันเหมือนครับตะคิวเหมือนตะคิวจืดอยู่
แล้วก็แผลที่หน้าเนอร์
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงก็มาตรวจสอบ
ก่อนจะพบว่าที่เสาไฟส่องสว่างบนสะพานลอยจุดหนึ่ง

โดยเจ้าหน้าที่สามารถวัดกระแสไฟฟ้าได้ในขณะนั้น สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์
แต่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็สามารถเข้าแก้ไขปัญหาไฟรั่วโดยทันที
และเช้าวันนี้ที่สะพานลอยดังกล่าวก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ
โดยทีมข่าวลองนำไขควงวัดไฟไปทดสอบ
เสาไฟส่องสว่างทุกจุดของสะพานลอย
ก็ไม่พบว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วออกมา
แต่คำถามหลังจากนี้ที่ชัยนัทยังคงต้องรอความชัดเจนต่อไป
ก็คือว่าอุบัติเหตุที่เขาประสบมา

เพราะตำรวจสนราชบุรณะก็ยังคงให้คำตอบไม่ได้
เพราะสะพานลอยดังกล่าวอยู่ในความดูแลของ

แต่เสาไฟฟ้าที่ส่องสว่างทาง
ก็ถือเป็นของการไฟฟ้านครหลวงที่เป็นผู้ดูแล

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน